จะพาไปดูพี่หนิ่งและเพื่อนสาวคนใหม่
ไม่ใช่ใครที่ไหนสามีคนดีเนี่ยล่ะค่ะ
เขาทำการแสดงกันน่ารักนะคะคุณ

ไอ้เราก็สงสัยสามีพี่หนิงเนี่ยเปลี่ยนไป

ทาลิฟต์แล้วหนึ่งจือปากแล้วสอง
จัดปลอยผมแล้วสามส่วนสี่ห้าหกอะ inner ล้วน
ดูค่ะดูมือจริตจักรอุ้ยธรรมดาที่ไหน
ไม่น่าจะใช่การแสดงแต่เป็นความชอบล้วนเลยจ้า
จินเป็นผู้ชายที่แบบ ไม่ดูแลตัวเองเลย
แต่หนิงดูแลตัวเองเยอะมากแต่จึงสวยกว่าหนิงแน่นอน

เชื่อแล้วล่ะค่ะเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าสวยจริง
หน้าสวยใสขนาดเนี้ยพี่หนิงก็ต้องหลบไปก่อนนะคะ
เทรนด์นี้กำลังมาพอสอเพื่อนสาวจินนี่จะเดินค่ะ
มวบมวบ